เมื่อวานนี้ก็เป็นไปตามคาดนะคุณผู้ชม ลดราคาพลังงานครับตามมติคือ
ทั้งค่าน้ำมันและค่าไฟฟ้าแต่ว่าลดเท่าไหร่และเริ่มลดช่วงไหน

นายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุม
มีมติเห็นชอบลดภาษีสรรพสามิตร
น้ำมันดีเซลลง สองบาท ห้าสิบ สตางค์ครับ

อยู่ที่ไม่เกิน สามสิบ บาทต่อลิตร
มีผลตั้งแต่ ยี่สิบ กันยายน
ไปจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้

อยู่ที่ สามสิบเอ็ดบาทเก้าสิบเก้า สตางค์ต่อลิตร
ก็จะเหลือ ยี่สิบเก้าบาทสี่สิบเก้าสตางค์ต่อลิตร
เมื่อมตินี้หรือว่านโยบายนี้

และดูถึงกลุ่มผู้เดือดร้อนจริงอีกครั้งหนึ่ง

คาดว่าจะเป็นการลดค่าการตลาด
ซึ่งปัจจุบันค่าการตลาดอยู่ที่ สองบาท สี่สิบห้า สตางค์
ถึง ห้าบาทห้าสิบเจ็ด สตางค์
ก็เป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนนะครับ

โดยลดจากราคาหน่วยละ สี่บาทสี่สิบห้า สตางค์
ลงเหลือหน่วยละ สี่บาท สิบ สตางค์ลดไป สามสิบห้า สตางค์
ตรงนี้จะใช้งบประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท
เป็นการยืดหนี้ให้กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
จะมีผลในรอบบินเดือนกันยายนเลยครับ

ทางการไฟฟ้าก็จะปรับลดให้ในรอบบินเดือนถัดไป
ซึ่งท่านนายกเศรษฐาบอกว่าเป็นเพียงมาตรการไฮไลท์ที่ต้องเร่งพิจารณาช่วยเหลือประชาชนก่อนครับ
เรื่องสุดท้ายเรื่องนี้ชาวเชียงใหม่หรือว่านักท่องเที่ยวที่ไปเชียงใหม่เนี่ย

เพราะเจ้าของตลาดช้างเผือกตลาดเก่าแก่ระดับตำนานคู่เมืองเชียงใหม่
ที่บริเวณแยกประตูช้างเผือกอำเภอเมืองเชียงใหม่
เขาประกาศขายตลาดพื้นที่ สี่ ไร่ ห้าสิบแปด ตารางวาครับ
ขายในราคา สี่ร้อย ล้านบาท
มีทั้งแผงค้าในตลาดและอาคารพาณิชย์รอบๆตลาด ยี่สิบห้า คูหาครับ
จะมีรายได้ระยะยาวจากค่าเช่าเดือนละ สี่แสนห้าหมื่น บาท

โดยเจ้าของตลาดครับไม่ได้เปิดเผยเหตุผลการขายครั้งนี้
ที่ถือว่าเป็นที่ดินทำเลทองที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งในเมืองเชียงใหม่
โดยตลาดช้างเผือกเปิดมานานกว่า ห้าสิบ ปี
เปิดทั้งตลาดสดนะตั้งแต่เช้ายันสาย
และยังเป็นแหล่งรวมสตรีทฟู้ดเจ้าดังในตำนานมากมาย
แล้วก็ยังเป็นจุดเช็คอินของนักท่องเที่ยวครับ
พอประกาศขายแบบนี้ทั้งผู้เช่าร้านค้าประชาชนนักท่องเที่ยวก็น่าจะใจหายพอสมควรเลย